กลับมาช่วงนี้มาดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นในท้องที่โรงพักเขาพนมจังหวัดกระบี่กันหน่อย
เป็นกรณีที่ผัวไปเสพยาบ้าแล้วก็คลั่งระแวงว่าเมียจะนอกใจ
สุดท้ายก็เลยใช้มือสองมือเนี่ยคุณผู้ชมบีบคอเมียจนกระทั่งเมียสิ้นใจตาย
แล้วจับลูกสองคนคนหนึ่งแปดขวบคนหนึ่งสี่ขวบ

ตำรวจทั้งทหารทั้งตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัย
ต้องใช้เวลาร่วมกว่าสามชั่วโมง
พยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมสักพักใหญ่

ก็เหตุการณ์เป็นไปอย่างทุลักทุเลนะคุณผู้ชม
ไปดูช่วงที่เจ้าหน้าที่พยายามเกลี้ยกล่อมผู้ก่อเหตุกันค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมบ้านหลังนี้แหละค่ะเป็นบ้านจุดเกิดเหตุ
ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านเขาประตำบลพรุเตียว

เป็นบ้านปูนชั้นเดียวแบบนี้
ตำรวจทหารลงไปประตูหน้าต่าง

คือคนที่ก่อเหตุชื่อเล่นว่าไข่แดง
ชื่อจริงคือนายประทีบเชื้อพุทธอายุสามสิบสี่ปีค่ะ
เจ้าหน้าที่ตอนไปถึงนายไข่แดงคนนี้
นายประทีพคนนี้อยู่ในอาการคุ้มคลั่งนะคะ
ไปฆ่าเมียตัวเองก็คือนางกรกฎจันทวงอายุสามสิบสองปี
แล้วก็กักขังตัวเองพร้อมกับลูกวัยแปดขวบกับสี่ขวบ
ขวบเป็นลูกชายส่วน๔ขวบเป็นน้องผู้หญิง
อยู่ภายในบ้านหลังนี้คุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้เวลานะ
ผู้ก่อเหตุไม่ยอมออกมาเพราะกลัวว่าจะโดนตำรวจยิง
ก็คือกลัวว่าจะถูกวิสามันเนี่ยนะก็เลยขังตัวเองอยู่ภายในบ้าน
กระทั่งเวลาผ่านไปสักประมาณสามชั่วโมง
ทหารจากกองพันธหารราบที่๑กลมทหารราบที่๑๕
เข้ามาช่วยค่ะมาช่วยเกลี้ยกล่อมแล้วก็ยืนยันในความปลอดภัย
ว่าถ้าเกิดว่ามอบตัวยืนยันในความปลอดภัยของไข่แดงนะ
ไข่แดงออกมาเถอะจนทำให้ไข่แดงเนี่ยยอมใจอ่อนนะคะ
ที่จะเปิดหน้าต่างมาเจรจาแล้วก็ส่งตัวลูกชายวัยแปดขวบออกมาให้
แต่ก็ยังคงอุ้มลูกสาววัยสี่ขวบเอาไว้

ว่าเจ้าหน้าที่จะไปวิสามันหรือเปล่าจะไปทำร้ายตัวเองหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่สุดท้ายตัดสินใจนะคะปีนเข้าไปที่หน้าต่างปีนเข้าไปในบ้าน
แล้วก็คุมตัวผู้ก่อเหตุที่ยังคงอุ้มลูก อุ้มออกมาแบบนั้นนะคะ
คุณผู้ชมก่อนที่จะนำตัวผู้ก่อเหตุไปที่สพเขาพนมเพื่อสอบปากคำนะคะ
จากการตรวจสอบในบ้านหลังเกิดเหตุบ้านหลังนี้พบร่องรอยการต่อสู้
ข้าวของกระจัดกระจายค่ะแล้วก็ใกล้กันไปพบศพ
นางกรกฎนอนเสียชีวิตอยู่ใกล้กับประตูบ้านมีผ้าห่มคลุมร่างเอาไว้
ชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้นไม่พบบาดแผลใด
พบเพียงรอยช้ำที่บริเวณลำคอคาดว่าผู้ตายเนี่ยเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบชั่วโมง
ตำรวจสอบปากคำญาติของไข่แดงก็คือนายประทีพคนก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ทราบว่าคืนที่ผ่านมาผู้ก่อเหตุออกมานั่งคุยกับญาติที่อยู่บ้านใกล้กัน
แล้วก็มีอาการคล้ายกับเหมือนคนเสพยาเสพติด
พูดจาวกไปวนมาพูดไม่รู้เรื่อง
หลังจากนั้นไข่แดงก็กลับมาที่บ้านสักประมาณสามทุ่ม
จนกระทั่งมาเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น

พบว่าคนก่อเหตุมีสารเสพติดในร่างกาย
ก็คาดว่าน่าจะเสพยาบ้า
แล้วก็มีอาการคุ้มคลั่งหวัดระแวงว่าเมียจะไปปันใจให้กับชายอื่น
ก็เลยเป็นเหตุทำให้มีปากเสียงกัน
แล้วก็มีการทะเลาวิวาสกันอย่างรุนแรงจนกระทั่งมาเกิดเหตุสลดนี้ขึ้น
แล้วก็คุณผู้ชมครับเรื่องที่เกิดขึ้น
ตำรวจมีการสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาคือ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนากักขังหน่วงเหนียว
ซึ่งหลังจากที่นายประทีบหรือว่าไข่แดง
หรือว่าคุณพ่อรายนี้ถ้าเกิดว่ามีอาการดีขึ้น
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการสอบปากคำอีกครั้งหนึ่ง